กับไทยรัฐศึกนี้เพื่อแฟนมวยครับ

เคยฉากกันมาวันนี้ล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ครับเป็นมวยฝีมือกับมวยเข่า
อ่าต้นเขาบอกว่าให้ดูยอดขุนพลไปก่อน
มีเตะมีต่อยนะกระดูกมวยเก๋ากว่านะครับ
ขณะที่ปลายเนี่ยดูความสด
ว่าใช้ร่างกายเดินบทเดินเบียดแล้วก็เล่นข่าววงในได้หรือเปล่านะครับ
สำหรับเจ้าปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับ
คู่นี้น่าสนใจเลยนะครับถูกคู่ครับ
ผลงานการจัดของ โปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุวรรณนี่ก็มาแล้วด้วยนะครับ

ชกมาแล้วหกสิบครั้งชนะห้าสิบครั้ง

แลมบองสอจำปาทอง
ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

ยอดขุนพลนิธิพัฒน์ทนายความ

มงคลชัยชูชาติ

ศรีถนนชัยนำแสงก่อสร้าง
ยกที่สองที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

จะดูมุมแดงนะครับลอยกว่าหน่อยนึงครับ

นำทีมมาโดยเสียเอ็กสอดำเนินครับ
สจเล็กน่าติดตามอยู่ทางหน้าจอ

ที่พัฒนายความครับอยู่วารินชำราบนะครับ

ถือว่ารูปร่างสวยทั้งคู่นะครับท่านผู้ชมครับ

ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ยอดขุนพลนิธิพัฒนายความ
ต้องบอกว่ารูปร่างของมวย
คู่นี้มันสุดยอดจริงๆครับ

ดูจากโครงสร้างนี่ฝ่ายแดงนี่ยิ่งน่ารักเลยนะ
ใหญ่เลย นี่ไอ้เจ้าปานเพชรเอาแฟน
ฟนที่ติดตามวันทรงชัยคงจำได้นะ
วันนั้นต่อยรายการใหญ่ โอ้โห ย่น ใช่ใช่ ใช่

ที่ตรงเนี้ย อ่า เจอไอ้เจ้าบารอนนะบารอนนะนะ นี่จังหวะฝีมือช่วงเสีย ใช่ ที่พัฒนายความ
เปรียบนิดๆต้องเปิดเกมเลยอยู่ที่ว่าเบียด

มวยทีวีที่ตรงนี้ต้องบอกว่าโอ้โหคุณอธิวัฒน์เอ้ยเรตติ้งนี่พุ่งกระฉูดแบบไม่น่าเชื่อเลยนะ อืม
ขอบคุณแฟนมวยทุกท่านด้วยนะครับ ที่ อุตส่าห์เก็บไทยรัฐทีวีโดยเฉพาะยอดมวยไทยรัฐนี่ไว้ในอ้อมใจเลยนะ
คือเวลานี้มวยเอกมามาเกิดที่ตรงนี้กันเยอะ

มาจากนี่ มาจากที่ตรงนี้หมด
พูดถึงพระจันทร์ฉายตอนนี้โอ้โห เอาขวัญกันมากเลย เป็นไง

ปอนด์ครึ่งเป็นปัญหาสำหรับไอ้เจ้าปืนกลหรือเปล่า

เอาเลยชาวระยองมาเลยมากองเลยเอาเงินมากองเจอกันเลย
คู่นี้ทราบข่าวว่าสองล้านบาทเดิมพัน

อ้าวอ้าว ชุดใหญ่เลย มา

งงอยู่เลยนะเนี่ยสงสัย
หนักเลยหนักถ้าเจองัดเข้าไปนี่หนักเลย

หรือเปล่าหัวใจมันเกินร้อยมากเลยนะ

อีกหนึ่งนาทีด้วยดิหนักเลย
ยังเมาอยู่เลยนะตั้งหลักยังไม่ได้

เอาแล้วฟื้นมาไหมฟื้นไหม

แม่ โอ้แตกอีกด้วย

ต้องนั่งเบนซ์เลยด้วย เนี่ยดู ดิมันวินาทีทองของไอ้ เจ้ายอดขุนพล โอ้โ ห โอ้โห

เร่งหมดฟิวขาดก็เป็นเรื่อง ได้นะครับ อ้าว

กำลังนี้ต้องห้ายกด้วยนะมวยไทย

ไม่ลงถ้าไม่ลงมันเป็นปัญหาเป็นเรื่องได้นะ
เหนื่อยเลยดิแล้วหัวใจแดงอะดูดิ เอาใกล้หมด

ยังไม่ ทร

โอ้โหดูครับปานเพชร

หน้าตานี่แตกเละเทะด้วย
โอ้โหหมดยกหมดยกอย่างนี้
เรียกว่าลุ้นกันสนุกแน่

โอ้โห

แต่ยังไม่โดนนับนะพี่ชัย อ่า มาเป็นชุดเลยครับ

ปานเพชรนี่เปิดตำรารับไม่ทันเลยครับ

มีแผลแตกแล้วครับทางด้านฝ่ายแดงครับ

แต่ตอนนี้ไม่ทราบแล้วนะครับว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่า

แบบนี้ข่มขวัญน้ำเงินโดยเฉพาะเลยนะครับแดง

กรรมการบอกใส่คะแนนไม่ทันเลยนะโอ้โห

ปานเพชร หรือว่าหมดนิดเดียวแล้วเซ็ต

เล็กกว่านิดนึงใช้พลังเยอะด้วยนะยกแรก

แต่ดื้อจริงๆนะ นี่ไง หัวใจมันเหลือ เหลือเกิน

เลือดเข้าตาเลือดเข้าตานิดนึงด้วย
เลือดเริ่มออกอีกแล้ว

ระวังขาเจอบนระวังบนเจอล่าง

เช็ดเลือดก่อนเช็ดเลือดก่อน หมอหมอ
หา หมอนิด นึง อืม เครื่องกำลัง ร้อนเลยอะนะ แหม

เซียนมวยนี่แบบชอบเลยนะแดงแบบนี้

คู่นี้น่าจะสนุกเลยนะซื้ออย่างเดียวน้ำเงินหมดหรือเปล่า
โอ้โหความมันความสนุกของยอดมวยไทยรัฐ
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยเห็นไหม
โอ้โหดูโดนขนาดนี้มันยังไม่เป็นไรมันยังไม่ยอมเลยนะ
ทิ้งตัวได้ด้วยนะเนี่ยโดนเจ็บเยอะเลยปล่อยให้กรรมการนับนี่ไม่ยอมเลยอะ
หัวเทียนบอดแล้วหัวเทียนบอดแล้วก็จบเป็นเรื่องได้เลยนะ สู้ตลอด
เอาหัวใจมันเอาแล้วเริ่มเบียดเริ่มแทง เอาละยัด ไส้ยัด ไส้ มา เนี่ย ลูกถนัดมาแล้วไง แหลมๆแบบเนี้ ย
มันสนุกตรงนี้แหละคู่นี้น้ำเงินมันต้องไปก่อนเนี่ยพี่บ่า
อืม มันเล่นฝีมือเล่นสายตาไม่แลกแล้วตอนนี้ไอ้เจ้ายอดขุนพล
แต่อย่าหมดนะ ถ้าหมดแล้วก็ไปเลยนะ
ดูดูมันเจาะยางเจาะยางยาง จะแฟบหรือเปล่าเดิน
หัวใจเกินร้อยนะแดง อ่าน้ำเงินยอดขุนพล
ขวาแดงลุยอยู่แล้วขวามาอีกแล้ว

ยอดขุนพล โอ้โหโดนอีกแล้ว

เสียบมันแทงไปเรื่อยครับปานเพชร ในช่วงปลาย
เรียกร้องความสนใจจากแฟนมวยเลยนะชกแบบนี้แดง
ให้แดงนั้นให้แฟนมวยหันมาเชียร์เยอะๆ
แม่ถ้าบางลูกเจาะยางได้แล้วสนุกวันนี้มาแล้วขวา
เสียงเฮ เสียง้ เฮเริ่มมาหัวใจ หัวใจหัวใจ หัวใจ คืนโอ เอา แล้ว ไม่สนแล้วไงนี่ไงลุยแล้วไงแทงแหลมไหม
นี่ไง อย่าถอดนะอย่าถอดนะตอนนี้หัวใจ นี่ไงมามาแล้วนี่ไงสามดอกเลย ครับมวยคู่แรกของเรานี่ผ่านมา
ครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สองครับโอ้โหดูเดือดเลือดพล่านแล้ว ฝ่ายแดงนี่ปานเพชรมีแผลแตกที่ศีรษะครับ เลือดไหลไป ครับ
ทางยาวก็โดนศอกอีกแล้วครับ ครับโดนยอดขุนพลนี่สับศอกเข้าไปโอ้เตะเข้าไปก
หู โอ้นี่แลกกัน ดูเดือดแล้วครับ

ครับมีทั้งขาด้วยมีทั้งแผลแตกด้วยต้องพวงครับ

ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ ทางด้านยนต์พลนี่ก็เร่งนะครับ เร่งเยอะ ครับ ครับ
หมดไม่หมดก็ไม่รู้ต้องติดตามแล้วครับ
มุมแดงนี่หน้าแหกแล้วก็ ไม่รู้ยางจะแตกหรือเปล่านะ
แต่ว่าไปปลายแฟนๆคงเห็นแล้วก่อนจากก่อนหมดยกสามเข่า ครับ

พลโดนก็สะดุ้งเหมือนกันครับ อ่า
เอาข่าวสามดอกเมื่อสักครู่ที่เฮทั้งสนามเลยนะครับตามต่อครับบนเวที
เข้าสู่การชกในยกที่สาม สองยกที่ผ่านมานี่ต้องบอกเลยนะครับว่า
ปานเพชรแดงนั้นโดนเยอะนะครับแต่ยังยืนอยู่ได้อยู่ยั้งยืนยง
โดยเพราะสามสิบวินาทีสุดท้ายนี่ใช้แทงเข่าแหลมเข้าไปนะ

ปานเพชร แม่ยกแรกถ้าทิ้งตัวก็โดนนับได้เลยนะนี่ไม่ทิ้งด้วยสู้จริงๆ
ทั้งศอกทั้งหมัดมันโดนทุกอย่างแต่มันไม่มีเป็นอะไรนะยิ่งโดนยิ่งเดินนะ

โอ้โหหัวใจมันเหลือร้ายเหลือเกิน
บวกกันไปเลยเนี่ยเอาแล้วดิยุ่งแล้วเอาแล้วดิใครดีใครอยู่ไปเลยแบบเนี้ย
หมดไม่ได้นะทั้งคู่อะ หมดกับหมดนี่แดงเสียเปรียบ มา
น้ำเงินหมดหรือเปล่า
โอ้โหเปิดหัวมาแบบนี้พี่ปะตายแล้วแฟนมวยอะ
บอกแล้วว่าทีเองข้าไม่ว่าที่ข้าเองอย่ายุบนะ

เจ้าแดงมันหน้าแหกแต่คนที่เชียร์น้ำเงินมันอาจจะหน้าเหี่
อาจจะหน้าเหี่ยวเลือด สู้จริงๆ
เลือดเริ่มออกโดนศอกแลกศอก

มามันทุกรูปแบบแต่มันไม่เป็นอะไรนะยิ่งโดนยิ่งเรียบ
ไม่เอาแล้วนี่ไง นี่ไง เรียบร้อยเลย
โอ้โห มันแทงทีเดียวทะลุหลังเลยพี่ป่า
ท้อเลย ถือว่าใส่สุดๆเต็มที่แล้วมันไม่ยอมอะ โอ้โห
ไม่อยู่ต้านไม่อยู่แล้วแบบนี้ลำบากแล้ว
ชุดใหญ่เจอชุดใหญ่ยังยังแลกต่อโอ้อยู่ได้หรืออยู่ได้หรือเปล่า
โดนยำยกสามได้นับนี่ไง
เนี่ย ไม่ไหวจริงนะพี่ป่า
ได้พักเหนื่อยนิดนึง โอ้ ดุจริงๆเลย ยังกันฟันยังกัน ฟัน
พอยกสามมานี่หนังคนละม้วนเลยดูดิ
โอ้โหไม่เอา แล้ว ไม่เอาแล้ว อย่างนี้สารภาพ
เกมนี้สารภาพ
โอ้โหหัวใจมันเหลือร้ายเหลือเกินเหลือกินจริงๆครับ
ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์

ต้องติดตามผลงานของนักชกรายนี้ต่อไปนะครับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์

เป็นตัวอื่นมันทิ้งตัวไป ทิ้งไปแล้ว
ยกหนึ่งก็โดนนับได้ยกสองโดนนับได้

ชมเชยชมเชยนักมวยอย่างนี้ต้องชมเชยนะ
เกินร้อยหัวใจสุดยอดมีเสน่ห์เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวชมภาพช้าก่อน

เข่ากระทุ้งหลังแบบนี้มันทะลุไหม
แล้วหมดไปเฉยเลยตื้อเลยเนี่ยดูดิ

แต่ละเม็ดนี่งอเป็นปอกุ้งเผาไปเลย
หนักจริงท่านผู้ชมหัวจิตหัวใจใช้ได้เลยนะครับ